หน้าเรื่องนี้นะคะจำได้ไหมคะข่าวเนี่ยนะคะสองวันที่ผ่านมา
เรื่องของมีวัยรุ่นไปรอเพื่อนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับ
แล้วบอกว่าไม่ได้รู้จักเลยอยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นมาถึงแล้วก็มายิง
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตำรวจจริงๆยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะลักษณะเอ๊ะเหมือนเตรียมที่จะมารอมีเรื่องกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดูในส่วนของคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

คุณผู้ชมคะแล้วได้ยินไหมคะกลุ่มผู้บาดเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วคือกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วตะโกนคำว่ามาแล้วเว้ยพี่น้อง
คนเจ็บล้มลงไปแล้วนะคะลักษณะถูกยิงแล้ว
แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือวิ่งข้ามถนนไปค่ะ
มีกลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บอยู่ด้วยตรงนั้นเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้นะอย่างที่บอกค่ะมีคนเจ็บหนึ่งคน

แล้วเพื่อนก็ให้การอย่างที่บอกว่าไปซื้อของ
แล้วก็ไปรอกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
กลายเป็นว่าสุดท้ายไปโดนอีกกลุ่มนึงยิง

กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่รู้จักอีกฝ่ายเลยด้วยซ้ำ
แต่ตำรวจบอกดูจากกล้องวงจรปิดไม่ปักใจเชื่อ
เพราะมีการวิ่งตามกันจนกระทั่งอีกฝ่ายผู้ก่อเหตุยิงสวนกลับมา
ลักษณะคล้ายกับไปดักรออาจจะนัดกันมาเคลียร์อะไรหรือเปล่า
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการก็เลยล่าสุดจับกุมชายกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันมีชายอายุสิบเก้าและมีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
จับได้ที่บ้านพักซอยพร้อมนิมิตที่ตำบลบางเมืองนะคะ
และยังมีกลุ่มเยาวชนที่ร่วมแก๊งด้วยอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีเท่านั้นอีก ห้า คน
ซึ่งเด็กเยาวชนอายุสิบเก้าเนี่ยเขายอมรับผมนี่แหละเป็นคนยิงเอง
เพราะอีกฝ่ายจะมาดักทำร้ายผมต่างหากผมยิงปืนเพื่อป้องกันตัวค่ะ
เพื่อนเขาไปรอผมก่อน ผมก็เลยขี่ออกไปดูว่าคือใคร พอขี่ไปยังไม่ทันถึงเขาเขามาตบซ้ายขวาเลยเขามาตะโกนด่าผมก่อน ผมก็ขี่ตรงไปพอทีนี้มีรถตำรวจอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมไม่มีทางไปผมต้องกลับทางเดิม
พอกลับไปจะอยู่คนที่อยู่เกาะกลางของฟ้า
เขาวิ่งเข้ามาหาผมก่อนแล้วเขาด่าผมก่อนไม่งั้นผมยิง
นี่แหละค่ะสรุปฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าอีกฝ่ายนึงที่เป็นคนเจ็บเนี่ย
จะพยายามมาทำร้ายพวกเขาก่อนจะอย่างไรก็ตามค่ะ
มันเกิดการยิงขึ้นแล้วตำรวจต้องแจ้งข้อหานะคะ
ผู้ก่อเหตุฐานพยายามฆ่าและความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วย
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งอีกห้าคนโดนกันไปในความผิดฐานะร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาทค่ะ